คุณผู้ชมคะช่วงนี้สถานการณ์มันตึงเครียดเหลือเกิน
พามาดูความฮาของบ้านนี้กันหน่อยนะคะ
สำหรับบี้กับกุ๊บกิ๊บ
คือคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาโพสต์คลิปเอาไว้ทั้งหมดสิบคลิปในอินสตาแกรม
แล้วแต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหปั๊วมากค่ะแม่
ก็คือเอาหน้าเราไปใส่หน้าดารา
เป็นคลิปที่นำใบหน้าของเธอเนี่ยไปอยู่กับนักร้องดังระดับโลกเลย
เหมือนว่าเราอยู่ในเอ็มวีนี่เดี๋ยวจะมีหน้าเธอเนี่ยโคปเป็นลิซ่าแก๊กพิ้งด้วยนะ

โพสต์ไว้สิบคลิปค่ะแต่ว่าความฮามันอยู่ตรงแคปชั่น
เพราะสิบคลิปนี้คนที่ทำคือใครรู้ไหม

สามีว่างจัดจ้านางนั่งทำกุ๊บกิ๊บบอกว่าผัวไม่ยอมนอนนั่งทำไปขำไปคนเดียวทั้งคืนแล้วก็ส่งให้เธอ

แล้วบุญบาปอะไรรู้ไหมกุ๊บกิ๊บบอกว่าเห็นคลิปแล้วก็ประทับใจหมอเกาหลีที่งัดจมูกของเธอออกมาดีดี
เพราะไม่ว่าจะไปอยู่กับหน้าของศิลปินคนไหนก็เนียนกิบอันนี้ลิซ่าเนียนไหมล่ะ

ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อไปดูคลิปทั้งหมดนี้กันค่ะ
เออเป็นยังไงละเนียนไหมล่ะคะแม่
ซึ่งก็มีคอมเมนต์เพื่อนเข้ามาแซวกันเยอะเลยนะ
บอกว่าสามีบอกเป็นยังไงหรือเปล่าว่าให้จัดวันละสไตล์เออ
คิมเองก็เข้าไปตอบกลับนะบอกว่าผัวบอกว่าอยากให้ทำอึมใหญ่
กันไปนะคุณผู้ชมแต่เนียนจริงนะคะ
คือถ้าภาษาเมืองทิพย์บ้านเราก็ต้องบอกว่าความโป๊ะเป็นศูนย์นะน้องนะ

เราใช้สถานการณ์ช่วงนี้ว่างไปงัดจมูกกันบ้างดูไหมคะ

แนนเกาหลีฉันก็แบบว่าล่มสลายไปแล้วนะ
ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ใช้เนี่ยแอปพลิเคชันแบบกุ๊กกิ๊บไปก่อน